เดี๋ยววันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยความคืบหน้าเหตุการณ์ที่นักโทษชายหนีจากโรงพยาบาลที่ขอนแก่นหน่อยนะฮะ
วันนี้ตามตัวเจอแล้วนะครับทุกผู้ชมครับไปเจอเมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมา
คือหลบอยู่ที่ป่าแถวหลังโรงพยาบาลนั่นแหละไปดูช่วงที่ได้ตัวกันนะครับ
ยิงมันเลยยิงมันเลย ยิงมัน ยิงมัน เออเจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้วนะครับ ผมเจอ
เจอแล้วผมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มา

ลงมา ชูมือขึ้น
แล้วกับหัวหน้านะครับ เจอกับหัวหน้านะครับ ลงมาลงมา เจอแล้วเจอแล้ว
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกมือขึ้นหัว
นี่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ของเรือนจำอำเภอพลแล้วก็ทางสมาคมวีอาร์กู้ภัยมิตรภาพเมืองพล
ที่ระดมกำลังกันออกค้นหานักโทษชายที่หนีออกไปจากโรงพยาบาลเนี่ย
ไปเจอตัวนะฮะนายบัณฑิต ดินจันทึกอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นนักโทษในคดียาเสพติดนี่ฮะ ไม่สวมเสื้อนะครับ
ไปนอนอยู่ที่ซากรถยนต์เก่าในโกดังร้างที่ป่าหลังโรงพยาบาลพลที่หลบหนีมานะฮะ
คือมุดเข้าไปนอนอยู่โดยที่เท้าเนี่ยยังมีโซ่ตรวนติดอยู่นะครับ
แล้วก็มีอาการบาดเจ็บเนื่องจากตอนที่หนีมาเนี่ย
กระโดดหนีลงมาจากชั้นหนึ่งตึกศัลยกรรมชายโรงพยาบาลพล
นี่นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ใส่กุญแจมือนะครับแล้วก็นำตัวออกมา
คือสภาพตอนนั้นก็อิดโรยเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ยังถามว่าเออได้กินอะไรหรือยัง
เขาบอกเขายังไม่ได้กินข้าวอะไรเลยตั้งแต่หนีออกมานี่นะฮะ
ก็ต้องหนีตลอดนะฮะ อยู่แต่ในป่านะครับยังไม่ได้กินอะไรเลยตรงนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ ต้องช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนะฮะก็เอาข้าวเอาน้ำอะไรให้กิน
แล้วก็คุมตัวกลับไปที่เรือนจำพลที่จังหวัดขอนแก่น
ก็ต้องไป เพิ่มโทษดำเนินคดีอะไรกันต่อ
หนีอยู่วันหนึ่งคืนนึงนะครับเมื่อคืนนี้ได้ตัวนะฮะ
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่เขาหนีไปหน่อยนะฮะ
เพราะมีคำถามตามมาว่าเอ๊ะตกลงแล้วทำไมหนีไปได้ง่ายเหลือเกิน
นั่นสิคะ นี่นะฮะ เมื่อ ยี่สิบห้านะวันวันพฤหัสช่วงดึก

มองซ้ายมองขวา เห็นปลอดคนไม่มีใคร
เดินไปตรงระเบียง อันนี้ชั้นหนึ่งนะ แล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าเขากระโดดลงไปเลย
เหมือนเขาเดินไปเช็คแล้วว่ามีใครอยู่แถวนี้บ้าง
จังหวะที่อยู่ตรงนี้ก็เกือบนาทีนะเกือบนาทีนะฮะ
คือความจริงถ้านักโทษที่มีอาการเจ็บป่วยไม่สบาย
แล้วต้องถูกส่งตัวมาโรงพยาบาลเนี่ย

แล้วมองลงไปข้างล่างแล้วเขากระโดดเลยฮะ

แต่เขาตัดสินใจกระโดดลงมาเพราะว่าเป็นช่วงก่อสร้างอาคาร
แล้วมันจะมีพวกนั่งร้านหรือว่าราวไม้บันไดพวกนี้อยู่ด้วย

เดี๋ยวขอดูภาพต่อเนื่องตอนเขากระโดดลงไปนะฮะ

หลังจากที่นักโทษชายคนนี้กระโดดลงไปนี่ฮะ

นี่มีผู้คุมนี่วิ่งออกมาจากตรงนี้

สงสัยจะได้ยินเสียงแบบตุ๊บตามนี้ก็กระโดดตามเลยเห็นไหม

แล้วก็ วิ่งหนีไปเรื่อยๆทั้งที่มีโซ่ตรวนอยู่วิ่งไปแล้ว

แต่ตอนที่เห็นผู้คุมที่ดูแลนักโทษชายอยู่
แล้วออกมาจากห้องแล้ววิ่งตามจะเห็นเลยว่าอยู่คนละห้อง

ซึ่งตรงนั้นเราไม่แน่ใจว่าเออเขาอาจจะไปห้องน้ำ
หรือจะไปดู ห้องอื่นหรืออะไรยังไง เอออ่า
เพราะตามรายงานบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ย
มีนักโทษของเรือนจำพลจังหวัดขอนแก่นอยู่สามคน

บัณฑิตก็หนีไปเรื่อยแล้วฮะหนีไปตลอดทั้งวันเมื่อวันศุกร์

ต่อเนื่องมาถึงวันนี้นะฮะแล้วเมื่อคืนเนี่ยวันนี้ไม่ได้หนีหรอก

ตั้งแต่คืนวันพฤหัสต่อเนื่องมาถึงวันศุกร์ทั้งวัน

นี่นะครับ ทางผู้บัญชาการเรือนจำพลนะฮะ
ก็คือนายพนมกรพจนาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทางกรมรัชธรรม
สั่งให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ได้ผลภายในเจ็ดวันนะครับ
เพื่อหาสาเหตุว่าทำไมนักโทษชายบัณฑิต ถึงหนีออกจากโรงพยาบาลไปได้
วันเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่เรือนจำเนี่ยไปเฝ้านักโทษชายบัณฑิตแล้วนะครับ
แต่แน่นอนว่าก็ตามธรรมดาของนักโทษเวลาถูกคุมขังในเรือนจำเนี่ยมันเข้มข้นอยู่แล้ว
แต่พอออกมาข้างนอกพอศพช่องมีโอกาสเนี่ยก็หาทางหลบหนีทันที
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ถูกจับได้ซึ่งพอถูกนำตัวกลับมาเนี่ยต้องถูกเพิ่มโทษนะฮะ

ตอนนี้ตอนนี้จับได้แล้วจับได้แล้วนะครับ
ส่วนของเรือนจำนะครับเป็นของเรือนจำคือเราปฏิเสธไม่ได้
คือต่อให้ว่าเงื่อนไขของโรงพยาบาลแต่โรงพยาบาลเราจะเขาจะให้อยู่ในบริเวณไหน
แต่ว่าเราจะต้องควบคุมให้อยู่ในสายตาเราและก็อยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ
ประเด็นนี้เราอยู่ระหว่างการสอบข้อเท็จจริงอยู่
ซึ่งตอนนี้คือยังยังให้ต่อแต่เราจะสอบเร็วๆภายในห้าวันเจ็ดวันอย่างเงี้ยให้มันเสร็จนะครับ
สำหรับนักโทษชายบัณฑิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เขาเป็นนักโทษในคดียาเสพติดนะฮะถูกจับคดี ค้ายาบ้าหกพันเมตรนะครับ
ในพื้นที่สพชนบทจังหวัดขอนแก่นแล้วก็ถูกดำเนินคดี
ถูกคุมตัวที่เรือนจำอำเภอพลช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
แล้วก็ถูกคุมขังมา คือช่วงที่ถูกคุมขังเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่า
โทษชายบัณฑิตมักจะมีอาการปวดท้องบ่อยนะจนล่าสุดเนี่ยทางพยาบาลเรือนจำที่เขาดูแลมาอย่างต่อเนื่อง
เห็นว่าปวดท้องรุนแรงมาก คาดว่าน่าจะเป็นไส้ติ่งหรือเปล่า
เกรงว่าไส้ติ่งเนี่ยจะอักเสบนะฮะก็เลยต้องส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลพลนะฮะ
ส่งไปเมื่อเย็นพฤหัสยี่สิบสี่พฤศจิกายน แต่ว่าต้องรอแพทย์เฉพาะทางมาตรวจซ้ำ ค่ะ
เดี๋ยวแพทย์จะมาเช้ายี่สิบห้าพฤศจิกายนก็คือเช้าวันศุกร์
คืนพฤหัสก็เลยหนีเลย แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับตอนเที่ยงคืนก็ถูกจับได้นะครับ
ช่วงที่รอแพทย์มาตรวจเนี่ยมีนักโทษนอนรออยู่ที่ตึกศัลยกรรมชายของโรงพยาบาลพลจังหวัดขอนแก่น
ซึ่งทางเรือนจำเขายืนยันว่ามีเจ้าหน้าที่ของเรือนจำเนี่ยที่ ส่งมาเฝ้าตลอดนะฮะ
แล้วช่วงนั้นมีนักโทษมาอยู่สามคนด้วยกัน อ่าก็เลยไม่แน่ใจว่า อืม
แต่ละห้องแต่ละคนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่เฉพาะเลยหรือเปล่า
หรือว่าเจ้าหน้าที่มีกี่คนช่วงกลางคืนมีกี่คนกลางวันมีกี่คน
เอาเป็นว่าช่วงที่เกิดเหตุภาพจากกล้องวงจรปิดมันเห็นอยู่ว่าออกมาจากห้องคนเดียวเลย
แล้วนักโทษที่หนีไปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่วิ่งออกมาตามเนี่ยก็ออกมาจากอีกห้องหนึ่งอีกจุดหนึ่ง